กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
อย่าไปไหนนะฮะอยากให้ติดตามคดีนี้เหลือเกินนะครับ
เพราะว่ามันมีเงื่อนงำอยู่นะฮะ
เมื่อวานนี้มีเหตุเพลิงไหม้บ้านพักหลังหนึ่งที่ปฐุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายนะฮะสามีภรรยาที่เสียชีวิตในบ้านเนี่ย
วันนี้ตำรวจแถลงนะฮะ บอกว่ามันไม่ใช่เพลิงไหม้แล้วเสียชีวิตธรรมดา
แต่มันคือการฆาตกรรมอำพลางนะฮะฆ่าแล้วก็เผาศพเพื่ออำพลางคดี
แต่ปัญหาก็คือว่าที่ตำรวจสรุปคดีเบื้องต้นในวันนี้เนี่ย
บอกว่าฝ่ายภรรยาเนี่ยที่เสียชีวิตนี่แหละจากการสำลักควันเนี่ยนะ
แทงสามีแทงสามีตายแล้วก็จุดไฟเผาแต่ตัวเองสำลักควันด้วย
ใช่ค่ะเสียชีวิตทั้งคู่แต่ญาติญาติเขาบอกว่าโอ้โหมันจะเป็นไปได้เหรอ
มันมีคนร้ายคนอื่นหรือเปล่า นะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ดูเริ่มจากเหตุเพลิงไหม้ก่อนบ้านหลังนี้ครับ
ต่อเนื่องเช้าวันพุธนะฮะแล้วเมื่อวานนี้สายสายก็มาเคลียร์คดีกันนะครับ
นี่นะฮะบ้านหลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยดับเพลิงด้วย
ดับไฟที่ลุกไหม้บ้านพักหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านหรูย่านคลองเจ็ดนะฮะ
พื้นที่หมู่สี่ตะบนบึงคำพร้อย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

เนื้อที่ประมาณสักแปดสิบตารางวาเรือ

บ้านหลังนี้เปิดเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง

ไฟเนี่ยลุกไหม้อยู่ชั้นสองของบ้าน
ฉีดน้ำดับเพลิงอยู่ชั่วโมงนึงได้

ระบายควันออกจากตัวบ้าน
นี่ช่วงที่เข้าไปควบคุมเพลิงนะฮะ

พอเสร็จเรียบร้อยขึ้นไปตรวจสอบในบ้านนะครับ
จุดที่เป็นห้องนอนบนชั้นสองเนี่ย
ไฟไหม้แบบเสียหายมากนะฮะ
ห้องนี้หนักเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็โถงชั้นล่างของบ้าน

แต่ที่ชั้นสองเนี่ยมีผู้เสียชีวิตอยู่สองศพ ค่ะ
ศพแรกคือนายวิโรธฉัดสุวรรณอายุห้าสิบ
ปีเป็นเจ้าของบ้านนี่นะฮะ
นายวิโรธนี่เป็นวิศวกรแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัท
รับเหมาก่อสร้างตรวจสอบอาคาร
เสียชีวิตในห้องนอนสภาพเป็นแบบนี้นะครับ
ลักษณะก็คือถูกไฟไหม้เกรียมทั้งตัวนะครับ

ลักษณะก็คือนอนพิงผนังห้อง
แต่ที่หน้าอกซ้ายเนี่ยมีบาดแผล

นั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นบาดแผลจากอะไร
ข้างศพของนายวิโรธนะครับ
มีผ้าห่มถูกไฟไหม้
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยเยอะเลยนะฮะ
แล้วมีมีดปลายแหลมยาวสักยี่สิบสองเซนติเมตรนี่ฮะ
ตกอยู่แต่ด้ามมันหักไปแล้วอ่า
มันเหลือแต่ตรงเนี้ยส่วนมีดคมมีดตรงเนี้ยนะครับ

นี่คือศพนายวิโรธนะครับอยู่ที่ห้องนอนบนชั้นสอง
อีกศพหนึ่ง นางสาวประพาพันธ์หูไทยสงศ์อายุห้าสิบสี่ปี
อายุเท่ากับนายวิโรธนี่คือภรรยาของนายวิโรธ

เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีเขียวไม่สวมรองเท้า
เสียชีวิตอยู่อีกจุดที่เป็นห้องทำงานแล้วก็ห้องหนังสืออยู่บนชั้นสองเหมือนกัน
แต่ศพของนางสาวประพาพันธ์ ไม่มีร่องรอยการถูกไฟไหม้
เบื้องต้นที่แรกเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะสำลักควันเสียชีวิต
อาจจะหนีไฟไหม้จากห้องนอนที่อยู่กับสามีแล้วก็หนีออกมาข้างนอก

นี่ฮะตำรวจสพลำลูกกากับชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บพยานหลักฐานต่างนะครับ
แล้วก็ทำให้รู้ว่าในบ้านเขาไม่ได้มีกันแค่สองคนมีอีกคน

ได้ทราบเบื้องต้นนะครับว่าหลานเนี่ยดับไฟข้างล่างแล้วประมาณตีสองครึ่ง นะครับดับไฟข้างล่างที่โซฟา นะครับดับข้างล่างหมดแล้วแต่ข้างบนก็ยังลุก แล้วก็ไหม้หมดนะครับตอนหนีหนีออกมาไม่ทันทั้งผัวเมียตายไม่เกรียม นะครับทั้งคู่ นะครับสาเหตุก็ยังไม่ทราบที่ชัดเจนนะครับว่าจะเป็น
นี่เป็นช่วงเกิดเหตุนะครับคืนวันอังคารต่อเนื่องเช้าวันพุธนะฮะ
ประมาณสักตีสามท่านผู้ชมค่อยไล่ไปนะฮะเพราะว่า
โอ้โหเงื่อนงำมันเยอะนะครับ
ในห้องนอนของนายวิโรธนะฮะตรงสวิตช์ไฟฟ้าเนี่ย
ไปเจอคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะครับ
แล้วมีแกลลอนน้ำมันนะฮะ
นี่นะฮะแกลลอนน้ำมันขนาดห้าลิตรอยู่ในห้องนะ
ลักษณะเป็นจุดจุดเก็บของอยู่ตรงชั้นล่างของบ้าน

ค่ะ นะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงนะครับโดยเฉพาะศพนายวิโรจน์ที่มีร่องรอยบาดแผล
อยู่ที่หน้าอกทางด้านซ้าย อืมทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องขยายผลให้มันชัดนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นฆาตกรรมอำพราง
อย่างที่ตำรวจบอกว่าภรรยาเป็นคนแทงสามี
จุดไฟเผาแล้วภรรยาก็สำลักควันจนเสียชีวิตไปด้วย
จริงหรือเปล่าก่อนหน้านี้มันมีเบาะแสอะไรบ้างไหม

คือตอนแรกเนี่ยค่ะ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแค่ลักษณะไฟฟ้ารัดวงจร
ไฟไหม้แล้วก็เสียชีวิตกันอยู่ในบ้าน
แต่เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันเสียงดัง
นายธรรมนูลฉัดสุวรรณอายุยี่สิบเจ็ดปี
หลานชายของนายวิโรธที่รอดชีวิตออกมาได้เนี่ยค่ะ
ให้ปากคำกับตำรวจว่าเขากลับเข้าบ้านประมาณเที่ยงคืนยี่สิบนาที
ก็คือก่อนจะเกิดไฟไหม้สองชั่วโมง
ตอนนั้นนะคะไม่ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันนะคะ
จากการส่งศพนายวิโรธไปชนะสูตรพลิกศพ
มันมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่หน้าอกด้านซ้าย
ก็เลยนำลายนิ้วมือแฝงที่เจอในหลักฐานต่าง
แล้วก็มีลายนิ้วมือติดอยู่ที่แกลลอนน้ำมันเนี่ยนะ
ไปตรวจปรากฏว่าลายนิ้วมือมันตรงกับภรรยาค่ะ
ลายนิ้วมือมันตรงกับนางสาวประพาพันธ์เลยนะคะ
ตรงนี้แหละก็เลยทำให้ตำรวจเชื่อว่า
ลักษณะการเกิดเหตุก็คือภรรยาทะเลาะกับสามี
เอามีดแทงสามีแล้วตั้งใจจะจุดไฟอำพราง
แต่ปรากฏว่าด้วยความที่ภรรยาเองก็สำลักควันเสียชีวิตไปด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกประสิทธิ์ฟักศรีผู้กำกับสภ.ลำลูกกาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายวิโรธกับนางสาวประพาพันธ์
สองสามีภรรยาเขาทะเลาะกันจริงจริงนะคะ
ทะเลาะเสียงดังอยู่ในห้องนอนชั้นสองของบ้านค่ะ
จากนั้นเนี่ยนางสาวประพาพันธ์ภรรยาเอามีดที่เตรียมมาแทงนายวิโรธสามี
คือมันมีลักษณะของการยื้อแย่งกันด้วย
กัดที่แขนของภรรยาทั้งสองข้าง
ภรรยาก็เลยใช้มีดแทงไปที่หน้าอกด้านซ้ายของสามีจนสามีเสียชีวิต
ภรรยาก็เดินลงไปด้านล่างไปหยิบแกลลอนน้ำมันเครื่องในห้องเก็บของใต้บันได
เทราดศพสามีแล้วก็จุดไฟเผา
เอาน้ำมันเครื่องไปเก็บไว้ที่เดิม
ซึ่งในห้องนั้นนะคะมีน้ำมันเครื่องอยู่เยอะมาก
ตัวภรรยาเดินขึ้นไปบนห้องทำงานแล้วก็ที่ห้องหนังสือด้วยนะคะ
อยู่บริเวณมุมหน้าบ้านเลย แต่ปัญหาคือไฟมันลุกไหม้ในห้องนอนของสามีแบบแรงมาก ครับ
ควันเยอะมากควันนี่เต็มบ้าน ก็เลยทำให้ตัวภรรยาที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
สำลักควันจนเสียชีวิตไปด้วยอีกคน
จังหวะนั้นนายธรรมนูลหลานชายอยู่บนห้องนอนชั้นสองอะนะคะ
ได้กลิ่นเหม็นไหม้เปิดประตูออกมาดูเห็นว่าไฟไหม้ก็เลยปีนออกทางหน้าต่าง
ลงมาบนหลังคาชั้นหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์เรียกโฟร์แมนของบริษัทที่มีบ้านอยู่ในซอยให้มาช่วย
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะคาดว่าเหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสภาพศพ ผู้ชายก็มีรอย ของมีคม แทงที่หน้าอกซ้าย หน้าอกซ้ายแล้วที่ แขน ของ ภรรยามีรอยกัดที่แขน ครับ ทั้งสองแขนครับ รอยกัดทั้งแขนซ้ายหรือแขนขวา สองแขน คำถามก็คือแล้วทำไมภรรยาจะต้องก่อเหตุเอามีดแทงสามีจนเสียชีวิตแล้วก็พยายามจะจุดไฟเพื่ออำพราง

ตำรวจบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะตำรวจสพลำลูกกาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวง
เชื่อว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงคือด้วยความที่ภรรยากับสามีคู่นี้ค่ะ
เขาอยู่ด้วยกันมานานเคยลำบากด้วยกันอะไรกันมาแต่ว่าไม่มีลูกด้วยกัน
ไปไปมามาสามีไปมีผู้หญิงคนอื่น ก็เลยเกิดความหึงหวงทะเลาะกันแล้วแทงกันตายแบบนี้
ทางตำรวจบอกว่ามีกระดาษอยู่แผ่นนึงค่ะคุณผู้ชม
ภรรยาเขียนนะคะเขียนด้วยลายมือนี่ค่ะกระดาษแผ่นนี้นะคะ
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองตรงกับวันแห่งความรัก
ระบุชื่อของนายวิโรธสามียกคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าด้วยเรื่องของกรรมขึ้นมา
แล้วก็บรรยายถึงความคับแค้นใจว่าเธอเองกับสามีต่อสู้กันมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไร
จนมีฐานะมีรถหรูขับแต่สามีกลับนำเงินที่ลำบากมาด้วยกันไปปรนเปลือผู้หญิงคนอื่น
แล้วก็อ้างว่าเคยโดนสามีตบตีทำร้ายร่างกายนี่นะคะจดหมายนี้
นี่เป็นการสรุปเบื้องต้นจากทางตำรวจนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าจะมีการขยายผลแบบไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมไหม
เพราะทางฝั่งญาติของผู้ตายทั้งสองนี่แหละนะครับ
เขาก็ยังติดใจสงสัยยังยังไม่สิ้นสงสัย ใช่
ว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงหรือนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะ
คือหลานชายนะหลานชายของฝ่ายสามีที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โห นี่พอเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้น
พอตำรวจแถลงแล้วก็บอกว่ามีเงื่อนงำลักษณะแบบนี้เนี่ย

ก็คนเดียวเลยรอดมาคนเดียวอะ
ถูกต้องบางคนเนี่ยถึงขั้นบอกว่าโอ้โหนี่
ไปวางแผนในการที่จะฆ่าอาสองคนแล้วฮุบสมบัติหรือเปล่า
เพราะเขาไม่มีลูกกันวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะได้ไปคุยกับเขานะครับ
นายธรรมนูลฉัดสุวรรณอายุยี่สิบเจ็ดปีหลานชายของนายวิโรธนะฮะ

เป็นคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็รอดชีวิตมาได้
เขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุคืนวันนั้นคืนวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
กลับมาที่บ้านตอนเที่ยงคืน มาถึงบ้านไฟที่บ้านปิดหมดแล้ว
ก็เข้าใจว่าเอออาสองคนคงเข้านอนแล้วมั้ง
เขาก็เข้านอนตามปกตินะฮะ
สักตีสามได้กลิ่นควันไฟนะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเขายืนยันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
แต่ได้กลิ่นควันไฟ ก็ลงมาดูที่ชั้นล่าง
ไปถึงเห็นโซฟาที่ห้องโถงมีกลุ่มควันแบบโอ้โหลอยขึ้นมาเยอะเลย
ลักษณะกำลังจะติดไฟแล้วเขาก็พยายามที่จะดับไฟนะฮะ
อยู่ที่โซฟาห้องโถงชั้นล่างนะฮะ
แล้วก็ตะโกนเรียกอาที่อยู่ที่ห้องนอนชั้นสองไปด้วย
แต่ไม่มีเสียงตอบรับอะไรมาเลย
จนกระทั่งมีลูกน้องของอาเนี่ยมาช่วยนะครับ
ก็ช่วยทุบกระจกหน้าบ้านแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับ
ถึงรู้ว่าเอ้า อาสองคนเนี่ยนะครับ อยู่บนชั้นสอง
แต่ขึ้นไปช่วยไม่ได้จริงเพราะไฟมันโหมไหม้อย่างแรงมาก
จนต้องโทรไปหาลูกน้องของอาเนี่ยให้มาช่วยกันเพิ่มอีก
คือที่ตำรวจสรุปคดีมาณขณะนี้เนี่ย
นายธรรมนูลเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อนะ
ว่าอาสะพ้ายของเขาจะฆ่าอาวิโรธแล้วจุดไฟเผาอำพรางจะทำแบบนี้จริง
แต่เมื่อผลการตรวจสอบหลักฐานต่างในบ้านเนี่ย
มันเจอลายนิ้วมือของอาสะพ้ายในหลายจุด ในหลายวัตถุพยาน
เมื่อทุกอย่างชี้ไปแบบนั้นก็ต้องยอมรับ
นายธรรมนูลบอกว่าเขาเชื่อว่าอาสะพ้ายเนี่ยคงจะไม่ได้ตั้งใจ
อาจจะพลาดพลั้งแล้วก็แทงกันตาย
ทีนี้พออาสะพ้ายแทงอาอาวิโรธของเขาเนี่ย
อาผู้ชายเนี่ย พอแทงตายไปแล้วก็ตกใจสติแตกทำอะไรไม่ถูก
คงไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหลัง ก็คงจะไป
คิดถึงน้ำมันที่อยู่ในแกลลอนที่อยู่ในห้องเก็บของ
ก็เลยไปเอามาใช้อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยอาเขาไม่เคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อน
รวมทั้งข้อมูลที่ว่าอาวิโรธอาผู้ชายของเขา
มีหญิงอื่นเนี่ยก็ไม่เคยเล่าให้ฟังแล้วเขาก็ไม่เคยถามอะไรด้วย
เพราะเห็นว่าทั้งสองคนก็รักกันดีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะ
อะไรให้เห็น ถามว่าแล้วปกตินิสัยของอาสะพ้าย
เป็นยังไงค่ะอ่าผู้หญิงเนี่ยนะฮะนายธรรมนูลบอกว่าก็เป็นคนร่าเริง
สนุกสนานนะ ขณะเดียวกันนะครับเขาก็บอกว่า
ก็เป็นคนที่รักสามีมากนะครับ
แล้วก็ชอบพากันไปทำบุญนะครับ
ไม่มีท่าทีจะเก็บกฎอะไรหรือว่าคิดวางแผนจะก่อเหตุอะไรมาก่อน
นายธรรมนูลบอกว่าหลังจากเกิดเหตุตอนนี้โซเชียลเนี่ยเพ่งเล็งมาที่เขา
ว่าเป็นคนก่อเหตุเนื่องจากอยู่ในเหตุการณ์แล้วรอดชีวิตมาได้คนเดียวนะครับ
ฮุบสมบัติอาหรือเปล่า มีส่วนได้ส่วนเสียจากการตายของอาทั้งสองคนหรือเปล่า
เขายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุเขาให้ข้อมูลทุกอย่างกับตำรวจหมดแล้วนะครับ
จากนี้ไปขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการคลี่คลายคดี
เขาในขณะนี้ก็ตกอยู่ในฐานะผู้สูญเสียคนหนึ่งเหมือนกัน
เขาก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าไม่ใช่เขากับผมอะ หรือว่าคนอื่นมันไม่มีใครนอกจากสามคนนี้ ถ้าว่าเป็นคนวางเพลิงถ้าไม่ใช่พวกไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ก็เป็นวนเวียนอยู่ในสามคนนี่แหละเขาคิดว่าผมทำเพราะว่าผมเป็นคนรอดไง ใช่ลักษณะประมาณนี้แต่ว่าเป็นมือใครก็ต้องตามที่เขาตรวจเจอเลยครับถ้ามันมีผู้ร้ายเข้ามาผมคิดว่าผู้ร้ายไม่ใช่แก แต่ถ้าตำรวจเขาว่าเป็นลายนิ้วมือแกก็ต้องแกแหละครับทั้งนั้น

เราไม่รู้ว่าใครไงเพราะเราไม่ได้อยู่เหตุการณ์ใช่ไหม
ถ้ามันเป็นเขาจริงเขาก็คงทำแล้วก็เขาก็รู้สึกผิดแหละผมว่า

สติแตก จัดต้นชนปลายไม่ถูกแล้วหนึ่งสองสามจะทำอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเราไม่ได้เคยซอกแทรกถามอาผู้ชาย

แล้วก็อยากให้มันเป็นเรื่องไม่จริง
ก็อยากให้เขากลับไปแล้วไปเจอที่บ้าน

หลังเกิดเหตุสักประมาณไม่ถึงร้อยเมตรนะฮะ
นายวิศนุศรีสวัสดิ์นะครับอายุสี่สิบเก้าปีเป็นโฟร์แมนประจำบริษัทนะครับ
ซึ่งเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือตอนนั้นที่เกิดเพลิงไหม้นะครับ
ตอนไปถึงเนี่ยก็ไปทุบกระจกด้านหน้าประตูนะครับแล้วเห็นฝ่ายของภรรยาคือนางสาวประภาพันธ์เนี่ย
พยายามทุบกระจกขอความช่วยเหลืออยู่ที่ห้องทำงานหน้ามุกบนชั้นสอง ก็พยายามจะขึ้นไปบนชั้นสองจะไปช่วย
แต่ไฟมันโหมแบบแรงมากไม่สามารถขึ้นไปได้ สุดท้ายก็เลยทำให้นางสาวประภาพันธ์เสียชีวิต
ส่วนสามีก็ถูกไฟไหม้เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะครับเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เอกใจด้วยตอนนั้นน่ะ
ว่าจะมีนายวิโรธเสียชีวิตในห้องนอนเพราะว่าถูกแทง เพราะไม่คิดว่าทั้งคู่จะทะเลาะมีปากเสียงรุนแรงกันได้
เนื่องจากเห็นทั้งคู่รักกันดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นการพลาดพลั้งมากกว่า
พลาดพลั้งแล้วก็แทงกันตายไม่ใช่การจงใจฆ่ากันตายอย่างแน่นอน

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อยู่ในหมู่บ้านแถวแถวคลองหกอำเภอลำลูกกา
หน้าบ้านเนี่ยค่ะญาติได้นำสิ่งของเส้นไหว้มาวางเอาไว้นะคะ
ก็มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งคู่ไปเรียบร้อย
บนบ้านชั้นสอง ร่องรอยเพลิงไหม้ที่ห้องของผู้เสียชีวิตนะคะนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ
ก็มีกันพื้นที่เอาไว้ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
ทีมข่าวก็เลยคุยกับรอปภประจำหมู่บ้านนะคะซึ่งบ้านของผู้เสียชีวิตทั้งคู่อยู่ไม่ไกลจากป้อมยามทางเข้าหมู่บ้าน
ก็มียามที่เข้ากะดึกอะค่ะที่เขาเข้าไปช่วยดับเพลิงเมื่อคืนนี้ด้วย แต่วันนี้ไม่ได้ไปทำงาน ครับ
เพื่อนของยามเป็นคนให้ข้อมูลค่ะบอกว่าตอนเกิดเหตุมันก็ประมาณตีสาม ลูกบ้านเขาก็หลับกันหมดแล้ว
ตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงอะไรออกมาจากตัวบ้านนะคะหลานเจ้าของบ้านก็เข้าบ้านประมาณเที่ยงคืน
ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าบ้านหลังนี้สามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย รปภบอกว่าก็เคยได้ยินว่าเขาทะเลาะกันบ่อย อืม
ทีมข่าวเลยเดินดูรอบบ้านนะคะ ก็ดูว่าเอ๊ะบ้านข้างๆมีใครอยู่ไหม รอบๆบ้าน ก็ไม่มีใครอยู่นะคะ
ตรงกันข้ามก็มีการติดป้ายประกาศขายบ้านเอาไว้ด้วยบ้านตรงกันข้ามอะค่ะ ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปถามนายธวัชชัยกู้ภัยร่มไทรศูนย์ปทุมธานีที่เข้าไปเก็บศพนะคะ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนเข้าไปในบ้านเจอศพผู้ชายสภาพคือนั่งพิงผนัง
สภาพไฟไหม้เกรียมทั้งตัวนะคะไม่สามารถระบุได้ว่าตายเพราะสาเหตุอะไร
ในห้องที่เสียชีวิตโอ้โหเป็นห้องเก็บเอกสารเป็นห้องพระมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะ
ส่วนภรรยาที่เสียชีวิตนะคะก็คือที่ห้องทำงานนะคะลักษณะศพนอนตะแคง
บริเวณกางเกงฝั่งขวาเนี่ยมีรอยเลือดเปื้อนอยู่ ส่วนหน้าคือเต็มไปด้วยเขม่าวสีดำอะค่ะ
จมูกน้ำมูกไหลเป็นสีดำเลยนะคะคาดว่าสำลักควันจนเสียชีวิต
ครับ คือกู้ภัยบอกว่าตัวเองได้รับแจ้งก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุก็มีอะไรน่าเอะใจอยู่หลายอย่างเหมือนกัน
กู้ภัยบอกนะดูดูแล้วมันผิดปกติมันไม่ใช่แค่ไฟไหม้อะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตอยู่คนละห้อง แต่ทำไมออกจากห้องที่ไฟไหม้แล้วไม่ลงบันไดเลย
ทำไมไปอยู่อีกห้องนึงซึ่งเป็นห้องทำงาน ถ้าจะหนีไฟ
ใช่กู้ภัยเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันผิดปกติ อีกหนึ่งสิ่งที่ผิดปกติก็คือ
ขากางเกงของฝ่ายหญิงทำไมมีเลือดติดอยู่
แต่นาทีนั้นหน้าที่ของเขาก็คือต้องนำศพออกมา
ก็เลยต้องนำศพออกมาก่อนนะคะ
ตรงที่ผู้หญิงเสียกับผู้ชายเสียคือคนละมุมกัน
ผู้ชายอยู่ในอีกห้องหนึ่งที่ไฟไหม้แต่ผู้หญิงอยู่คนละห้อง

ผู้หญิงออกมาเนี่ยคือทำไมออกจากห้องที่ไฟไหม้แล้ว
คือปากประตูห้องตรงประตูจะเป็นบันไดลงเลย
ทำไมเขาไม่ลงบันไดแต่เขาไปอยู่อีกห้องหนึ่งที่เป็นออฟฟิศที่ทำงานเขา
ลักษณะสภาพศพมันแผลเห็นไม่ชัดนะครับ

ไฟไหม้แล้วเนื้อคือปิออกหมดอะไรอย่างนี้

อืมครับส่วนผู้หญิงที่เห็นได้ชัดก็คือมีคราบเลือด
ใช่ครับคราบเลือดที่กางเกงขากางเกง
ใส่ลักษณะคือกางเกงขายาวเสื้อแขนยาว
ผมก็ยังถามเจ้าที่ว่าให้ดำเนินการยังไง
เพราะว่ามันคือความคิดเราแต่เราคือได้แค่คิดเราตัดสินใจอะไรไม่ได้

ที่เสียชีวิตในบ้านเนี่ยนะครับ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่วัดนังคันจันตรีนะครับ
อยู่ตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกานะฮะ
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของสามีภรรยาคู่นี้นะฮะ
นายวิโรธและนางสาวประพาพันธ์นะครับ
มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นนะครับ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
นี่คือญาติยาดของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ก็ตั้งศพเอาไว้ที่วัดเดียวกันนะครับ
เราได้คุยกับคุณแม่ของนางสาวประพาพันธ์นะฮะ
คุณแม่บอกว่ายังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำใจไม่ได้
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าลูกสาวเนี่ยจะฆ่าสามีตัวเองแล้วจุดไฟเผาอำพลาง
เพราะลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยรักกันดีมากไม่เคยทะเลาะกันให้เห็นเลย
ที่ผ่านมาเวลาเจอกันคุยกันก็มีแต่เรื่องดีมาเล่าให้ฟังนะฮะ
พาไปทำบุญตามภาษาคู่รักก็มีนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยทั้งตัวแม่แล้วก็ญาติญาติต่างช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่สำคัญก็คืออยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบอย่างละเอียด
ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ว่าจะมีคนร้ายเนี่ยมาทำร้ายลูกสาวกับลูกเขย
จนเสียชีวิตแล้วก็เผาอำพลางคดีนะครับ
ส่วนลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่แม่บอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
สัปดาห์นึงเนี่ยได้โทรศัพท์คุยกับลูกสาวลูกสาวบอกว่าทำหมกหน่อไม้หมกปลาให้กินด้วยนะ
แม่ก็ตอบรับไปนะแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
เพราะลูกสาวไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
ส่วนข้อมูลที่บอกว่า มูลเหตุจากการทะเลาะกันก็คือเรื่องการทะเลาะกันเพราะว่าลูกเขยไปมีเมียน้อยนะฮะ
แม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าลูกสาวไม่เคยเล่าให้ฟัง
เพราะว่าแม่ก็ไม่เคยเป็นคนใจร้ายจังสั้น
แม่ขันน้องกลับบ้าน ให้แม่หมกหน่อไม้กับหมกปลามาให้หนูกินเนี่ยเด้อแค่นี้ แค่นี้
อีหลีแค่แค่นี้เลยล่ะ
แม่ก็ค้าเห็ดกับเขาอยู่เท่านี้แหละ

เพราะว่าเขายังสงสัยในคดีอยู่